กันกับข่าวนี้เลยค่ะอดีตนายจ้างอดีตลูกจ้างแต่ไม่มีปืนเหมือนข่าวเมื่อกี้
มีแต่นี่ค่ะคุณผู้ชมมือและเล็บทั้งจิกทั้งขวนทั้งหยิกนายจ้าง

พอดีมีคนเขาบุกลุกแล้วเขามาโวยวายอย่างนี้ค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชม นี่ยังไม่ออกเล็บออกมือนะ
เพราะว่าอันนี้ด่าก่อน

นี่คือโวยวายมากนะผู้หญิงคนนี้
คือนางสาววันเพ็ญวรานนท์อายุสี่สิบห้าปี
เธอเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่ร้านเบเกอรี่นี้ค่ะคุณผู้ชม

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านคือนางสาวอิสรี

ตำรวจมาถึงแล้วปรากฏว่าตามเนื้อตามตัวตามหน้า
ของเจ้าของร้านเนี่ยมีแต่รอยค่ะ
รอยเล็บโดนจิกโดนหยิกโดนขวน
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นกำลังจะเปิดร้านนะ
แล้วอดีตลูกจ้างคนนี้จริงให้เขาออกจากงานไป
ตั้งแต่ช่วงปลายปีปีใหม่เนี่ย
บอกว่าสาเหตุที่ให้ออกเพราะอะไรรู้ไหม
เธอเหมือนมีอาการทางประสาท
ชอบไปทะเลาะกับคนในซอยแล้วก็กลัวไง
ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าของร้านก็เลยให้นางสาววันเพ็ญออกไป
ตัวนางสาววันเพ็ญไม่พอใจสิคะมาหาเรื่อง
ทีนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้โต้ตอบอะไรนะ
แต่จู่ผู้หญิงคนนั้นเขาปรีเข้ามา
จิกมาหยิกแบบนี้มากระชากแขนแบบนี้

แล้วเขาเป็นใครคนที่มาทำร้ายเรา คนนี้เป็นลูกลูกลูกลูกลูกจ้างเก่าค่ะแล้วเราไม่ให้ทำงานแล้ว ให้เขาออกไปแล้วก็คือให้เขาทำงานจากอีกคนนึง เขาก็มาโวยวายแค้นทำไมไม่ไม่มาบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาบอกอีกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แค้นก็เลยมามาโวยวายที่ร้านแล้วก็มา คือเราเราให้เขาออกไปแล้ว ครับ อ๋อ
นี่ฟังข่าวเย็นไทยรัฐแล้วก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายค่ะ
ฝั่งลูกจ้างนางสาววันเพ็ญเนี่ยบอกว่า
อยู่ดีมาให้ออกจากงานไม่ได้แจ้งก่อนล่วงหน้า
อยู่ดีก็ตกงานไม่มีรายได้ก็รู้สึกไม่พอใจสิคะ

ก็เลยต้องเชิญทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาคุยมาเคลียร์กัน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะตั้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ ส่วนช่วงหน้า